อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าในวันนี้จะเกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์
ตั้งฉากกับศีรษะของมนุษย์นะครับ
ก็จะเกิดขึ้นที่สงขราก่อนเพราะว่าเป็นปรากฏการณ์
ในช่วงนี้จะเริ่มจากภาคใต้ขึ้นมาภาคเหนือก่อน
ในกรุงเทพจะตรงพอดีวันที่ยี่สิบหกเมษายน
แต่ว่าอีกรอบหนึ่งจะเกิดเดือนประมาณสิงหาคม
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะที่มีปรากฏการณ์ตั้งฉากในประเทศไทย
อย่างที่คุณทัศนัยบอกไปก็คือที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
แต่เป็นการคาดการณ์สำหรับอุณหภูมินะคะ
เขาบอกว่าอุณหภูมิอาจจะไม่สูงมากนักนะ

เนื่องจากน่าจะมีเมฆจำนวนมากบวกกับจะมีความชื้นพัดเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ค่ะ
วันนี้เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ
จะเกิดปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉากที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
แต่เนื่องจากอิทธิพลของลมตะวันออกเฉียงใต้
ที่พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมในบริเวณดังกล่าวและปริมาณเมฆนั้นค่อนข้างมากค่ะ
ทำให้สภาพอากาศในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาวันนี้
มีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสเท่านั้นนะคะ
ในขณะที่ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้ปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉากจะค่อยๆเคลื่อนขึ้นไปทางทิศเหนือนะคะ
วันที่ เก้า เมษายนจะตั้งฉากในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตในเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบแปดนาที
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉาก
จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน เวลา สิบสองนาฬิกาสิบหกนาทีค่ะ
สำหรับปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ที่ตั้งฉากในประเทศไทยจะเกิดขึ้นปีละสองครั้งนะคะ
ครั้งแรกจะเกิดในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม
โดยจะเริ่มเคลื่อนเข้ามาตั้งฉากบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก่อน
ที่จะเคลื่อนไปยังภาคเหนือนะคะ
ส่วนครั้งที่สองจะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนกันยายนของทุกๆปีค่ะ